มาดูเรื่องนี้ที่สระบุรีค่ะเป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ตัวสามีนี่เป็นสามีใหม่นะคะหึงหวงภรรยาค่ะ
ภรรยาเปิดร้านนวดแผนโบราณแต่นวดแผนโบราณจริงนะ
ลูกค้าเป็นนุ่มหล่อมานวดหึงค่ะ หึงเหรอ
หึงไล่ลูกค้าแบบไล่ตะเพิดออกไปเลยไม่ให้นวดโอ้โห
จนลูกชายของผู้หญิงอะ มาห้ามบอกอย่าทำแบบนี้กลายเป็นเหมือนท้าทายกัน
แต่ท้าทายกันแบบยืนท้ากันแบบไม่ลงมือกันสักที
เอาไปดูท่าเขาท้าทายกันค่ะ
แค่ไหนวะ ทำไมอะ อย่ามาใกล้กู ทำไมอะ อย่า
นี่นี่ผู้ชายสองคนเห็นไหมคะ
เป็นตัวสามีใหม่ของเจ้าของร้านนวดแล้วก็เป็นลูกชายของฝ่ายหญิง
ลูกชายของเจ้าของร้านนวด ตอนเด็กๆผมก็อย่างนี้แหละ
มึงก่อนดิมึงก่อนดิ แต่ก็ดีไม่ลงไม้ลงมือ

ก็ดีที่ไม่ลงไม้ลงมือกัน
ไม่งั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายกัน
นี่เมียมา มามาห้ามค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนเทศบันหนึ่ง

ผู้ชายสองคนก็คือคนเสื้อชมพูเนี่ย
ชื่อว่านายฉัดชัยกองลาพงศ์อายุสามสิบสามเป็นช่างแอร์
เป็นสามีใหม่ของผู้หญิงเสื้อแดงในคลิป
ตัวผู้หญิงเขาเป็นเจ้าของร้านนวดแผนโบราณนะคะ
ตัวนายชัดชัยมาอัลวาดที่ร้าน
หึงภรรยาเพราะว่ามีลูกค้าเป็นผู้ชายหน้าตาดีเข้ามานวดไล่ลูกค้าไปเลย
ส่วนลูกชายของผู้หญิงลูกชายของเจ้าของร้าน
เขาก็เลยเหมือนแบบมาต่อว่าสามีใหม่ของแม่
สุดท้ายตำรวจต้องมา ก็จับกลุ่มตัวไป
แล้วก็ไปดูซิว่ามีใครผิดข้อหาไหน

แต่เขายังไม่ทันลงไม้ลงมือกันนะถ้าดูตามคลิปเมื่อกี้นะคะ
นางสุวารีศรีจันทร์อายุสี่สิบสองเจ้าของร้านนวดเพื่อสุขภาพ
เธอบอกว่าก็เนี่ยมันร้านนวดแบบแผนโบราณอะ
เปิดร้านนวดมาแบบนี้ลูกค้าจะไปห้ามได้ไหมล่ะ
จะต้องเลือกคนหน้าตาไม่ดีเหรอหรือยังไง
ก็ลูกค้าเป็นผู้ชายหน้าตาดีมาใช้บริการ
กลายเป็นว่าสามีใหม่หึงไล่ลูกค้าไปเลย
ท้าต่อยลูกค้าด้วยเธอทำมาหากินไม่ได้
ก็แจ้งให้ลูกชายมาช่วยให้ตำรวจมาห้าม
เธอบอกไม่เอาละนายชัดชัยคนนี้เลิกดีกว่า
ก็เลยให้ตำรวจนำตัวไปโรงพักไปตกลงกันที่โรงพัก
ที่ตำรวจต้องพาไปโรงพักเพราะเธอบอกว่าเธอจะเลิก
กับนายชัดชัยตำรวจเป็นพยานให้ด้วย
เด็ดขาดไม่มีแฟนใหม่แล้วด้วย
มากเข็ดความรักเลยทำมาหากินอย่างเดียวดีกว่า
เป็นแฟนเราใช่ไหม เคยอยู่กินกันใช่ใช่พ่อของลูกไหม ไม่ใช่อันนี้เป็นแฟนใหม่ เคยอยู่กิน กันค่ะ ไม่ค่ะ ค่ะ ส่วนลูกชายค่ะลูกชายของนางสุวารีนายมนตรีภักดีวงศาอายุยี่สิบ
ก็เล่าให้ฟังว่าแม่โทรศัพท์ไปบอก
ว่าเนี่ยนายฉัดชัยแฟนใหม่แม่มาอารวาสที่ร้าน
ก็เลยเข้าไปพาแม่ออกมา
นายฉัดชัยไม่ยอมทำท่ายึกยักยึกยัก
พอเดินเข้าใกล้กันเนี่ยทำท่ายึกยักยึกยักแล้วนายฉัตรชัยเหมือนกับมีประวัติเสพยาเสพติดด้วยนะ

มาดูแม่แล้วทีนี้ พอพอเข้ามาแล้วเขาก็ จะพาจะพาแม่ออกไปเขาเขาไม่ให้ออก ก็เลยแบบ ยึกยักจะเอาเหล็กมาแทงผม เดินเข้ามาแล้วเอาพอมาใกล้ๆก็เอาหัวกระแทกหน้าผม ใช่ครับ แต่ไม่ได้มีบาดแผล อ๋อ เขาแทกหน้าเราเลยใช่ไหม เขาเขาเป็นคนเสพยาเลยไหมรู้ไหม อันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจแต่ว่า จากลักษณะประวัติเคยมีไหม

ตำรวจสพเมืองสระบุรีก็เลยบอกว่าเบื้องต้นทั้งสองฝ่าย
เขาก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรกัน
แต่มันมีประเด็นขึ้นมาว่าเอ๊ะเขาเคยเสพยาเสพติดหรือเปล่า
ตัวสามีใหม่ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายให้ ครับ